มีการ สันทนาการนะคะร้องเพลงนะคะในส่วนของ
เพลงเพื่อชีวิตค่ะประกอบกับมีทรโขงนะคะ
เครื่องขยายเสียงแล้วก็การโบกทงสะบัดพัดไปพัดมานั่นเองนะคะ
ทีนี้ค่ะมาดูกันในเรื่องของมวลชนกันบ้างค่ะ
มวลชนนี้นะคะก็ได้มีการเดินทางมานะคะจากหลายจังหวัดเลย
ก็เริ่มจากกรุงเทพมหานครนะคะหลายเขตค่ะ
มีจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะนครสวรรค์ค่ะ
ลบบุรีราชบุรีแล้วก็ชนบุรีนะคะที่ได้มีการเหมารถบัตรนะคะ
เดินทางกันมาพร้อมกันเป็นหมู่คณะค่ะทยอยเข้าพื้นที่กันมาตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วนะคะ
อย่างที่บอกไปค่ะเริ่มแรกก็คือมีการจัดจองพื้นที่ทั้งสองฝากฝั่งนะคะ
ก่อนจะลงมานั่งอยู่ข้างล่างนี้นะคะโดยก็ได้มีการปูเสือนะคะ
ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่นอนของเขานะคะ
แม้ว่าจะไม่มีเรื่องของเครื่องนอนเข้ามานะคะแต่ว่าเขาก็ยืนยันว่าจะนอนที่นี่กันนั่นเองค่ะ
โดยเขาบอกว่าถ้าเสร็จจากเรื่องของการยื่นหนังสือในวันพรุ่งนี้
แล้วเนี่ยก็ต้องดูสถานการณ์ก่อนนะคะว่าจะกลับหรือไม่อย่างไร
เพราะว่าก็ต้องดูว่าท่าทีนะคะของฝั่งตรงข้ามเป็นยังไงด้วยนะคะ
ซึ่งกิจกรรมนะคะก็ถ้าดูจากตรงนี้เนี่ย
ก่อนหน้านี้นะคะเวลาสิบแปดนาฬิกาก็ได้มีการร้องเพลงชาตินะคะ
ซึ่งทุกคนเนี่ยก็ได้มีการยืนขึ้นมาค่ะแล้วก็ร้องเพลงชาติกันเสียงดังเลยนะคะ
พร้อมกับโบกเพลงโบกทงชาตินะคะสะบัดไปสะบัดมาค่ะ
จากนั้นค่ะก็มีกิจกรรมสันทนาการอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
ก็คือมีการร้องเพลงนะคะทั้งเพลงเพื่อชีวิตแล้วก็เพลงปลุกใจด้วยนะคะ
ขณะที่การไฟฟ้านครหลวงเองตอนนี้เนี่ยก็ได้มีการเข้ามาจัดการเรื่องของไฟฟ้าให้กับกลุ่มผู้ชุมนุมที่ได้มีการปักหลักค้างคืนค่ะ
ขณะที่ทางกรุงเทพมหานครนะคะพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง
ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพมหานครก็ได้ลงพื้นที่นะคะมาพูดคุยกับกลุ่มผู้ชุมนุมค่ะ
โดยระบุว่าทางกทมเองเนี่ยก็ได้มีการอำนวยความสะดวกให้ในเรื่องของรถสุขานะคะ
ที่เป็นรถสุขาเคลื่อนที่จำนวนสี่คันและไฟส่องสว่างนะคะตามคำร้องขอของกลุ่มผู้ชุมนุมค่ะ
แต่ว่าในเรื่องของเครื่องนอนนะคะไม่สามารถจัดหาให้ได้นะคะต้องให้ผู้ชุมนุมเตรียมตัวมาเองค่ะ
พร้อมกับยืนยันว่าทางกรทมเนี่ยจะมีการจัดบริการนะคะขั้นพื้นฐานให้กับทุกกลุ่มไม่เลือกปฏิบัตินะคะ
แต่ก็อยากจะร้องขอให้กลุ่มผู้ชุมนุมค่ะอย่าลงไปในส่วนของพื้นผิวการจราจรและอย่ามีการปิดถนนนะคะ
เพราะจะทำให้ประชาชนคนอื่นเนี่ยได้รับผลกระทบรวมถึงห้ามเข้าไปในพื้นที่อาคารรัฐสภาซึ่งเป็นสถานที่ราชการนะคะ
อย่างไรก็ตามค่ะเขาก็เชื่อนะคะว่าการชุมนุมครั้งนี้เนี่ยจะเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนั่นเอง
ขณะที่นางสาวจิรนันท์อินสุธิวงศ์นะคะ
ตัวแทนเครือข่ายกองทัพประชาชนปกป้องสถาบัน
ก็ได้มีการบอกกับเรานะคะว่าทางเครือข่ายได้นัดยื่นหนังสือให้กับนายชวนหลีกภัยนะคะ
ประธานรัฐสภาในวันพรุ่งนี้เวลาเก้านาฬิกาค่ะ
เพื่อคัดค้านการตั้งกรรมาธิการ คัดค้านกรรมาธิการสถาบันนั่นเองนะคะ
ซึ่งทางเครือข่ายเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ยอมไม่ได้ค่ะ
แต่เนื่องจากว่ามีการทราบข่าวมาว่า
มวลชนอีกฝ่ายเนี่ยจะมาชุมนุมที่หน้าอาคารรัฐสภาในช่วงค่ำวันนี้
เครือข่ายค่ะก็จึงจะไม่ต้องตัดสินใจมาเพื่อนอนเฝ้านะคะ
แล้วก็ไม่กังวลว่าจะมีการเผชิญหน้ากับฝ่ายตรงข้ามค่ะ
เพราะเชื่อว่าทางรัฐบาลสามารถดูแลสถานการณ์ได้
และหลังจากมีการยื่นหนังสือเสร็จสิ้นในวันพรุ่งนี้นะคะ
เบื้องต้นเนี่ยก็จะแยกย้ายเดินทางกลับทันทีค่ะ

แต่ทั้งนี้เนี่ยก็จะมีการประเมินสถานการณ์อีกครั้งนะคะ
เพราะขณะนี้จำเป็นจะต้องมีการประเมินสถานการณ์เป็นชั่วโมงต่อชั่วโมงค่ะ
ขณะที่เรื่องของการจราจรฝั่งหน้าอาคารรัฐสภานะคะ
บริเวณถนนสามเศษนี้นะคะฝั่งขาออกค่ะ
ก็ถือว่ายังสามารถเคลื่อนตัวได้ตามปกติ
มีเพียงหนึ่งช่องจราจรตรงนี้เท่านั้นนะคะ
ที่ยังไม่สามารถใช้การได้นะคะ

เขาก็บอกว่าสำหรับการประชุมรัฐสภาวันพรุ่งนี้เนี่ย

แม้ว่าจะมีการปิดช่องการจราจรตรงนี้นะคะ
แต่ก็ถือว่าไม่กระทบต่อการเดินรถค่ะ

รายงานสดจากหน้าอาคารรัฐสภาค่ะ

เป็นกลุ่มศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบัน
ร่วมกับเครือข่ายนะคะเขาบอกว่าหลักหลักก็เป็นการอารักษาการประชุม
รัฐสภาสมัยวิสามันที่จะมีขึ้น ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม ก็คือพรุ่งนี้มะรืนนี้
แล้วอย่างที่คุณเขมิกาบอกก็คือเดี๋ยวเขาจะค้างคืนรอวันพรุ่งนี้
พรุ่งนี้เช้าจะยื่นหนังสือต่อประธานรัฐสภาเพื่อที่จะคัดค้านการแต่งตั้ง
กรรมธิการปฏิรูปสถาบันยื่นหนังสือเสร็จแล้วเขาก็จะเดินทางกลับกันนะคะ
คือมีรายงานข่าวว่าฝ่ายค้านอาจจะยื่นข้อเสนอหรือว่าเสนอต่อที่ประชุมรัฐสภา
ให้ตั้งคณะกรรมธิการขึ้นมาเกี่ยวเรื่องการปฏิรูปสถาบันนะฮะ
เขาก็เลยมารวมตัวชุมนุมตรงนี้แล้วก็แกนนำเนี่ยยืนยันว่า
ขออนุญาตมาชุมนุมอย่างถูกต้อง